ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งอย่างที่โอ้โหมันฮือฮามาก
ก็คือการเกณฑ์ทหารถูกไหม ครับ
แต่งตัวไปหาน้องสาววันนี้พี่จ๋าต้องลาไกลลาไกล
เพราะว่าจับใบแดงมาหนึ่งใบ
เห็นทีพี่ชายต้องไปกลมกองกลมกอง
เดี๋ยวจะพาไปดูความตื่นตะลึงในการคัดเลือกเกณฑ์ทหารครับ
โอ้โห โอ้โห
ไหนอะ เฮ้ย โอ้ย เงาวับเงาวับเลย

นี่ไม่ได้มารอไม่ได้มารอแฟนเกณฑ์ทหารนะครับ
มาเกณฑ์เองครับ จริงครับ จริงเหรอคะ
สาวสวยคนนี้ครับโอ้โหเห็นแล้วตะลึง

คนนี้ที่เราพูดถึงชื่อว่านายทิติพงศ์โลหิตสกุลครับ

เธอคนนี้มีอาชีพเป็นนักแสดงสาวคาบาเร่

เดินทางมายื่นเอกสารแล้วก็ทำการตรวจร่างกาย
ว่าภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดไง

มาที่นี่ก็ได้รับใบรับรองผลการตรวจคัดเลือก
ก็คือใบสอดอสี่สามรู้จักกันดีคุณผู้ชม
ใครที่เป็นเหล่าบรรดาแมนชายนะฮะ
ที่ต้องไปคัดเลือกเกณฑ์ทหารแล้วก็ต้องได้ใบนี้มา
เอ้า ด้านน้องทิติพงศ์บอกว่า
รู้สึกตื่นเต้นมากนะแล้วก็รู้สึกดีใจด้วย

แล้วก็โล่งใจไม่ต้องกลับมาผ่อนผัน

การมาของเธอน้องใบตองครับฮือฮาจริง
โอ้โหชายหนุ่มที่มาคัดเกณฑ์ทหารนะ

ตา ตาโต เลย สวยจริงๆต้องยอมรับว่าสวยจริงๆ ตาลุกก็ ดิ เออ
แต่ว่าสำหรับการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารในวันนั้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการคัดกรอง
ให้ชายไทยทุกคนสวมหน้ากากอนามัย
ตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า

เป็นไปตามที่ทางภาครัฐกำหนดอย่างแน่นอน

ทั่วประเทศที่เขาคัดเกณฑหารเนี่ยโอ้โหเจอเจอสวยอย่างนี้อีกเยอะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้สวยกันเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม
บางทีอย่างที่บอกเนี่ยน้องเขาเพศสภาพเนี่ยดูเป็นผู้หญิงไปเรียบร้อยแล้วไง

น่ารักในช่วงเกณฑ์อาหารแบบนี้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ